ดูอาชีพแปลกแต่ทำเงินกันบ้างดีกว่าฮะ

ตัวดำยืดยาว

ทายไม่ถูกเดี๋ยวผมพาไปที่หนองน้ำนี้ ไม่ใช่ปลาไหลด้วย ปลาไหล
คุณดอมนี่เดี๋ยวตามพี่เข้าไปอ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยาก
ใช่ไหม ไปจับปลิงควายกันคุณ นี่จะบอกว่าส่งออก ค่ะ จับไปทำอะไรอะ
ต่างประเทศนะจ๊ะ ใช่ฮะอันนี้ยังตัวอันนี้ยังตัวเล็กนะเดี๋ยว ฮะปลิงควายเนี่ยนะคะ
ตัวใหญ่กว่านี้อีกนะคุณนะเออบำรุงกำลังชูกำลังอะไร นี่คุณปุ้ย ตัวใหญ่เชียว เฮ้ย เฮ้ยใหญ่เท่าเกือบเท่าฝ่ามือเลยอะ คุณเอาไซส์
ไหนล่ะไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่เนี่ย คือถ้าเรา
ทุดมิดค่ะบ้านบอกนี่แหล่อรายได้ดีเอามาขัดทูนิดนึงเดี๋ยวส่งออกต่างระเทศส่งออกประเทศจีนช่วงหน้าฝนแบบนี้คุณโอกาสทองของชาวบ้านจริงจริงที่บ้านดอนแดงหมู่๕ะบนบ้านเสียอกำเภณาว่าจังหวัดนครพนมชาวบ้านกว่า๒๐๐คั่วเรือนนี้ไม่อย่างแถวนี้อุดมสมบูรณ์คุณดูดีเลยนะชาวบ้
เนี่ยมีอาชีพแปลกที่เดียวในไทยเลยนะ และมีรายได้จากการล่าปลิงควายเนี่ยมาขาย เอามาแปรรูปส่งประเทศจีนนะครับเขาทำกันสืบทอดมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคุณนะ ชาวบ้านจะไปออกล่าปลิงควายตามแหล่งน้ำ
ห้วยหนองคลองบึงนะฮะโดยเฉพาะหนองน้ำนิ่งที่มีผักตบชวา
หรือว่ามีควายลงไปเล่นน้ำเพราะปลิงจะกินเลือดควาย
ทำให้มีปริงจำนวนมากเลยส่วนวิธีการหาเนี่ยแน่นอนใช้สวิง
คว้าลงไปในน้ำแป๊บเดียวตักปริงขึ้นมาได้
เอาปิงใส่ถังเตรียมเก็บส่งออกนะฮะ

ไปต่างประเทศกันลูกนี่บอกแบบนี้
เมื่อได้ปริงมาแล้วก็จะแยกออกมาขายสองแบบนะฮะ
คือขายตัวสดเป็นเลยคุณ
ห่อบรรจุกล่องโฟมนี่ตัวอ้วนมากตัวนี้
ตัวนี้น่าจะหนักสุดเลย เออส่งขายให้นายทุนฮะ
เชื่อไหมว่าราคากิโลกรัมละเท่าไหร่ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท
คุณวันวันหนึ่งถ้าจับได้สิบโลเนี่ย ห้าพัน หกพัน เออ ค่ะ โอ้ยราย
ได้ดีมาก ไปจับปลิงควายดีกว่า หรือจะแปรรูปนะ
ปริงตากแห้งก็ได้นะฮะก็ต้องนำปริงไปน็อกด้วยยาเส้นคุณ
เขาบอกว่าน็อกเสร็จแล้วปิงจะตายนำไปต้มฮะต้มเสร็จแล้วมานี่เลย
มาตรงตะแกงนี้ตากแดดให้แห้งประมาณสักหนึ่งวันหรือว่าจะรมควันก่อนขาย
ก็ขายได้กิโลกรัมละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาทนะ แปรรูปแล้วก็ได้ราคาเท่าตัวนี่ โอ้โห
อัพ ราคาเป็นเท่า ตัวย่นระยะเวลาการตัด เออตามวิถีชาวบ้านนี้ก็เหมือนเผาๆนึ่งๆอบๆอยู่เนี่ยนะฮะ มันมีขาย แบบ
ช่วงนี้หน้าฝนฮะรายได้ดีเลยเพราะว่ามีปริงควายเยอะครับ
ครอบครัวมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวบ้านของเรามีเงินหมุนเวียน
แล้วตอนนี้เงินสะพัดในหมู่บ้านวันละนับแสนหรือปีกว่า
ปีละกว่าสิบล้านอะสิบล้านบาทนะฮะ
มีนายทุนมารับซื้อส่งไปขายที่ประเทศจีนเลย

ปรุงเป็นยาสมุนไพร
ชูกำลังชูขึ้น
หมายถึงคอคอขึ้นเลย
ค่ะอุ้ย ไม่ได้ ถ้าอย.จะมาตรวจสอบผมไม่ได้

ที่นครพนมชาวบ้านดอนแดง